คุณผู้ชมคะพูดถึงธุรกิจน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น

ใช่เอาไปทานก่อนนอนก็จะช่วยเรื่องของระบบขับถ่าย
ผสมในอาหารก็ทำให้เพื่อสุขภาพมากยิ่งขึ้น
ทำผมให้ผมไม่แตกปลายเช็ดเครื่องสำอางก็ได้
ก็ตอบโจทย์กระแสของคนที่รักสุขภาพ
แล้วก็เขาชูว่าผลิตภัณฑ์เขาเป็นระดับพรีเมียม
รวมถึงมีความหลากหลายของผลิตภัณฑ์ด้วย

ต้องขยายกับคุณกมลวันการีพัฒน์ค่ะ
น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เกรดพรีเมียม
มาพร้อมกับแพ็กเกจหลากหลายขนาด
ออกแบบเน้นโชว์ความใสของน้ำมันมะพร้าว

ชูจุดขายเรื่องกระบวนการผลิตที่ทันสมัย

มีกลิ่นหอมอ่อนของมะพร้าว

หลังบุกตลาดสุขภาพทั้งในและต่างประเทศมา สี่ ปีค่ะ
ของเรานี่ผลิตที่อุณหภูมิห้อง

ซึ่งมันจะได้น้ำมันที่เกรดพรีเมียมเลย
ก็คือกลิ่นจะหอมแบบ

ความที่เรามุ่งเน้นในเรื่องของความเป็นพรีเมียมครับก็เลยได้การตอบรับที่ดีตลอดมาครับคือมันมีแต่แบบว่า

มันก็เลยเป็นจุดที่เราต้องรักษาไว้ครับ

ส่วนใหญ่รับมาจากจังหวัดสุราธานี

ราคาที่รับซื้อจะอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า บาทต่อลูกค่ะ
หลังจากที่รถบรรทุกมาส่งมะพร้าวแล้วนะคะ
ก็จะเข้าสู่กระบวนการปลอกเปลือกและแกะกะลามะพร้าว
เพื่อที่จะคัดแต่เฉพาะเนื้อมะพร้าว
จากนั้นค่ะจะนำเข้าสู่ลายการผลิต
ไปสกัดเป็นน้ำมันมะพร้าวต่อไปค่ะ
ในช่วงที่มะพร้าวในไทยขาดตลาด

เฉลี่ยอยู่ที่ สามหมื่น ลิตรต่อเดือน

รสชาติแล้วก็คุณภาพนี่ดีที่สุดแล้ว

วันนี้เรานำเข้ามะพร้าวมาจากต่างประเทศ
ก็จะมีของพม่าของเวียดนามแล้วก็ของอินโดนีเซีย
ใน ในกรอบที่ทางหน่วยงานราชการเขาอนุญาตให้นำเข้าครับ

ก็คุณภาพแต่ละที่ไม่เหมือนกันเลย
คุณภาพที่ดีที่สุดก็คือของบ้านเรานี่แหละ
คือน้ำมันมะพร้าวสกัดร้อนสำหรับการปรุงอาหาร
สบู่ก้อน ยาสีฟัน แชมพู และครีมนวดผมสูตรมะพร้าว
พร้อมเอาใจคนที่ไม่ถนัดการรับประทานน้ำมันมะพร้าวแบบน้ำ
ด้วยการออกชนิดเม็ดเพื่อให้ทานได้ง่ายขึ้น
โดยสร้างรายได้อยู่ที่ สาม ล้านบาทต่อเดือน
และกระจายอยู่ตามห้างในต่างจังหวัด
ปัญหานี้ผู้เชี่ยวชาญมีคำแนะนำค่ะ

เขาต้องมั่นใจว่าสินค้าเราขายได้
หากลุ่มลูกค้าเฉพาะให้เจอก่อนนะครับ

คือตอนนี้ในตลาดกรุงเทพจะค่อนข้างเต็มนิดนึง
ต่างจังหวัดเนี่ยผมว่าเป็นการเริ่มต้นที่

แต่เราได้ทดลองตลาดแล้วก็ได้เอาแบรนด์ของเราเนี่ย
เข้าไปอยู่ในผู้บริโภคนะครับ
Test แบรนด์ไปเรื่อยตามหัวเมืองใหญ่ๆ

เพราะเรามีกำลังของเราอยู่ในมืออยู่แล้วนะครับ
เพื่อรองรับการผลิตน้ำมันมะพร้าวเพิ่มขึ้นถึงสี่เท่า
หรือประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ลิตรต่อเดือน
โดยจะย้ายฐานการผลิตให้แล้วเสร็จ

พร้อมเดินหน้าเจาะตลาดประเทศจีนเป็นหลัก

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน